พาคุณผู้ชมมาดูอีกจุดหนึ่งของกรุงเทพมหานครตรงถนนสุขสวัสดิ์ที่เขตจอมทองค่ะ
มีคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยคนแถวนั้นเขาก็ถ่ายมา
แล้วพอมีคนเห็นคลิปนี้ก็มีความรู้สึกว่าสงสารเด็กไปตามกัน
เป็นคลิปที่เด็กหญิงอายุแปดปีค่ะ
ดูแลเลี้ยงน้องนะคะหลายคนเด็กดูแลกันเอง

เนี่ยค่ะก็จะเห็นเด็กประมาณห้าหกคนนะคะ

เด็กที่โตที่สุดคืออายุแปดปีก็นั่งอุ้มน้อง
เด็กเล็กที่เหลือก็เล่นกันไปตามภาษาเด็ก
มีเพื่อนบ้านเดินมาถามบอกพ่อแม่ไปไหน
เด็กหกคนมีผู้ชายสองคนที่เหลือเป็นผู้หญิงสี่
อายุเนี่ยคุณนัทพงศ์สามเดือนไปจนถึงสิบขวบ

บางครั้งเด็กหญิงที่อายุแปดปีก็ขอข้าว
ไปขอข้าวจากวัดมามาให้แม่กิน
วันนี้ค่ะพอคลิปนี้ปรากฏออกมา
กันจอมพลังประสานกับรองประหลัดพัฒนาสังคม
เข้าไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กค่ะ

เนี่ยค่ะเด็กพาไปก็ปรากฏว่า
เด็กอยู่กันในบ้านเช่าหลังเล็ก
ต้องขึ้นบันไดไปนะคะอยู่ชั้นสอง

บางคนก็มีร่องรอยโดนมีดบาดด้วย
คือเล่นกันเอามีดมาเล่นกันแล้วก็โดนมีดบาด
น้องที่เล็กที่สุดที่เมื่อกี้เห็นเด็กแปดขวบอุ้มอยู่

เดือนนี่ยังเป็นเด็กทารกอยู่เลยนะคะ
แล้วเขาบอกไม่ได้อาบน้ำมาสิบวันแล้ว

มีพัดลมเก่าพังอยู่นะคะเครื่องหนึ่ง
เนี่ยเด็กอายุสามเดือนเท่านั้นเองนะคะ
นางสาวน้อยซึ่งเป็นย่าของเด็กอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
บอกว่าย่าก็อยู่อีกหลังนึงนะ
เช่ากันคนละหลังกับแม่ของเด็ก
แล้วก็ย่าบอกว่าลูกสะพ้ายขี้เกียจไม่ทำงาน
ก็มีลูกหัวปีท้ายปีแล้วก็ไม่ทำหมัน
แล้วก็เนี่ยค่ะปล่อยให้ลูกอยู่ตามลำพัง
เพราะว่าติดยาเสพติดแล้วมักจะมีอารมณ์ฉุนเฉียว
ชอบทุบตีลูกแต่เวลาทำทุบตีเนี่ย
จะไม่ทำต่อหน้าย่า พ่อของเด็กทำงานต่างจังหวัด ครับ
ก็ให้ค่าเลี้ยงดูบ้างแต่ว่าหลังพ่อเด็กก็ตกงาน
เพราะฉะนั้นเสาหลักของครอบครัวก็เลยกลายเป็นย่าแล้วทำไมย่าต้องปล่อยหลานไว้ตามลำพังย่าบอกว่า
ก็ต้องไปหาเงินไม่งั้นไม่มีใครเอาเงินไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนย่าต้องไปหาเงินก็เลยต้องหลานเนี่ยก็ต้องอยู่กันเองเพราะแม่เขาไม่ได้ดูแลค่ะ ใช่ค่ะผู้หญิงสี่ คุณย่ากังวลเรื่องความปลอดภัยไหม

เล่นอยู่ตามลำพังปราศจากผู้ปกครองผู้ใหญ่อย่างเงี้ย

เพราะว่าแม่เขาไม่ค่อยทำงาน

ก็เลยบ้านก็ปล่อยให้โลกเนี่ย

จะหาอาชีพอะไรให้ทำ
ย่าก็ต้องแยกไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ
แล้วก็เด็กก็อยู่ห้องนี้กับแม่นะคะ
เราไปคุยกับแม่ของเด็กค่ะนางสาวไฟล์
เธอก็ยอมรับบอกเคยมีประวัติ

แต่ว่าเลิกมาได้แล้วสองปี

แล้วทุกวันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ก็ลำบาก

มีประวัติเกี่ยวกับเรื่อง ยาเสพติดอะไรพวกนี้ ตอนนั้นทำยังไง มีค่ะใช่ ตอนนั้นอ่าเป็นเป็นเป็นแฟนหนูที่โดน แต่ไม่ใช่ตัวหนู แล้วตัวเราได้ได้ใช้บ้าง ก็มีค่ะแต่ตอนนี้เลิก
แล้ว ก็คือว่าตอนนี้ จะเลี้ยงลูกยังไง กับเด็กๆต่อไปฮะในอนาคต ก็ ยังไม่รู้เลยค่ะ แม่นี่ไงแม่แม่มาแล้ว แล้วถ้าเจ้าหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่เขาเอา

เพราะว่าลูกเราเราก็รักอะนะ

ถ้าเกิดเอาไปให้คนอื่นเลี้ยงเราก็ไม่รู้ว่า
เขาจะเลี้ยงแบบในแบบไหนอะไรอย่างนี้
เนี่ยค่ะก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยดูแลเลยนะคะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จอมพลังบอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นพาแม่เด็กไปทำหมันก่อน
แล้วเด็กหกคนเนี่ยเดี๋ยวต้องหาทางดูแลกันต่อไปนะคะ
ขณะที่รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการบอกว่า
เบื้องต้นนะคะต้องทำความเข้าใจกับพ่อแม่ของเด็ก
การจะนำเด็กไปดูแลคือก็ต้องได้รับการยินยอมจากพ่อแม่ด้วยนะคะ
แต่ทีนี้เขาจะเอาไปดูแลให้เพราะว่าดูตามกำลังแล้วคงไม่สามารถที่จะดูแลเด็กได้
ท้ายที่สุดนี่นะคะจากการพูดคุยแม่เด็กก็ยินยอมนะคะ
ให้ทางพมเนี่ยรับเด็กไปดูแลวันนี้เด็กก็ขึ้นรถไปต่อ
ตอนนั่งรถออกไปเด็กก็โบกมือทักทายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
ก็เป็นทางออกที่พอจะได้เรียกว่ามีความหวังขึ้นมาหน่อยนะคะ
เด็กก็น่าจะได้รับการดูแลที่ดีขึ้น
เด็กสามคนนี้มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกลาง
หมายความว่าเด็กก็จะไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลยตามกฎหมายนะคะ
ค่ารักษาพยาบาลการเข้าเรียนและการช่วยเหลือจากรัฐ
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องพาเด็กไปหาหมอฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วยค่ะ
คนค่ะเล็กที่สุดเนี่ยอายุ สาม เดือน ดูแลโดยเด็กอายุ แปด ขวบค่ะ